พาคุณผู้ชมลงไปดูที่ตลาดกิมหยงที่จังหวัดสงขลากันบ้าง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นำกำลังไปบุกจับร้านขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ
สินค้าได้เนี่ยมูลค่าถึงกว่าหนึ่งล้านบาท
พร้อมกับจับผู้ต้องหาได้อีกสามคนค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปก็เพราะว่ามีการร้องเรียนมา
จากทางด้านของผู้ผลิตสินค้าบริษัทตัวแทนจำหน่ายต่างเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้รับความเสียหายจากสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
นี่เป็นภาพปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา

บุกเข้าไปจับกลุ่มร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่ตลาดกิมหยง
ย่านการค้าชื่อดังของเมืองหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ก็มีการกระจายกำลังตรวจค้นทั้งหมดเจ็ดร้าน
สามารถยึดของกลางได้หลายรายการรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
พร้อมกับจับกลุ่มเจ้าของร้านและผู้ดูแลร้านสามคนมาดำเนินคดีค่ะ
ในสามคือนายกิติคุณเอื้อวัฒนาพันธ์อายุสามสิบหกปี
เคยถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มมาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าหลบหนีระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะคะ
จากนั้นค่ะก็ได้นำหลักฐานเนี่ยไปขอสารออกหมายจับไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยสินค้าที่ตรวจยึดได้ส่วนใหญ่ก็มีทั้งกระเป๋าสะพายแล้วค่ะ
กระเป๋าเดินทางรองเท้าเข็มขัดหนังเนี่ยนะคะ
โดยเจ้าของร้านบางร้านวิ่งหนีการจับกลุ่มครั้งนี้ไปได้
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรติดตามมาดำเนินคดีในภายหลังนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทอดิชาติอมรประดิษฐ์สารวัตรกองกำกับการสี่ปศบอกว่า
การเข้ากวาดล้างจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากได้รับร้องเรียนจากเจ้าของลิขสิทธิ์
รวมทั้งตัวแทนจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนม
ให้ช่วยกันปราบปรามร้านค้าในตลาดกิมหยง
ที่มีการลักลอบนำสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์มาวางจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
จากนั้นก็ได้เข้าไปสืบสวนสอบสวน วางแผนแล้วก็บุกเข้าจับกลุ่มร้านค้าดังกล่าวค่ะ